เจ้าของบ้านในจังหวัดกรสินพังงะเลยฮะ
พบงูเขียวกินตุ๊กแก่

จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับนะฮะเจอทั้งงูทั้งตุ๊กแก่เลยฮะ
นี่คือการกินตับตุ๊กแก่จริง
เพราะเมื่อกี้งูเขาล้วงตัวเข้าไปในปากตุ๊กแกเห็นไหมฮะ
ไม่ได้กินตุ๊กแก่เป็นตัวนะครับ
กู้ภัยในจังหวัดกราศิลป์ก็ใช้อุปกรณ์เลยฮะ
เข้าจับงูเขียวที่กำลังรัดตัวตุ๊กแก่ขนาดใหญ่
แล้วหัวงูมุดอยู่ในปากตุ๊กแก่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่อันนี้หลายคนอาจจะชอบนะ

ในเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะครับ
เดี๋ยวโดนกศธชว่าเรื่องใบ้หวยหรือเปล่า

ทราบว่าขณะที่กำลังจะเข้าไปอาบน้ำเนี่ย

จากนั้นเอ๊ะเงียบหายไปแล้ว

ก็เลยเข้าไปในห้องน้ำ
แต่ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินเสียงอื่นตามมาคือเสียง
เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในห้องน้ำ

เมื่อเดินเข้าไปพบว่าโอ้โหไม่ใช่แค่ตุ๊กแก่ราคาคุณขา

งูเขียวตัวใหญ่กำลังรัดตุ๊กแก่เลยนะคะ
ด้วยความตกใจตัวเองเลยวิ่งออกมาจากห้องน้ำ

ยังไม่ทันรู้หรอกว่างูมันกินตับตุ๊กแกอยู่นะฮะ
ก็นี่แหละช่วงมาพบก็เห็นกำลังกินตับกันอยู่
จึงได้แยกงูแยกตุ๊กแก่ออกจากกันนะครับ

ส่วนตุ๊กแก่แยกออกมาก็ตายแล้วล่ะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าตุ๊กแก่ตายเพราะถูกงูเขียวกินตับ
วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
บางคนบอกว่าอาจจะมีสิ่งดีเข้ามาในหมู่บ้าน
บางคนก็บอกเอ๊ะหรือจะเป็นการเตือนอะไรบางอย่าง
เพราะไม่ค่อยเคยเห็นนะกินตับตุ๊กแก่ขนาดนี้
มีเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่ผลทางวิทยาศาสตร์มากมายนะคะ
แต่เขาเป็นพูดคุยกันเบื้องต้นในพันทิพย
เขาพูดถึงเรื่องนี้แหละ ตุ๊กแกถูกงูกินตับเนี่ย ว่า
บอกว่าไม่ได้เป็นการไปกินตับตุ๊กแก่
แต่ว่าตุ๊กแกอาจจะมีเศษอาหารที่ยังคงค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร
ไม่สามารถย่อยได้แล้วงูเขียวเขาก็เข้าไปกิน